อยากให้คุณผู้ชมดูคลิปต้นเรื่องแล้วก็ดูจนจบนะคะ

คือเป็นเหตุการณ์ที่ชายหญิงคู่นึงทะเลาะกัน
ฝ่ายชายเนี่ยฉุดกระชากฝ่ายหญิงฝ่ายหญิงถือกระเป๋า
เหมือนกับจะดึงให้เข้าไปในบ้านแต่ฝ่ายหญิงไม่ยอมเข้าไปคือเขาเป็นแฟนกันนี่แหละ
เพื่อนบ้านเห็นทนไม่ไหวมาห้ามมาช่วยแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้
เพราะเพื่อนบ้านบอกว่าโอ้โหคู่นี้ทะเลาะกันบ่อยตีกันบ่อยมาก
คือฝ่ายชายเนี่ยทำร้ายร่างกายฝ่ายหญิงบ่อยมากค่ะ
ไหร่มันบอกมันจะไปไปกันค่ะ
พอมันไม่มีเงินแล้วมึงฆ่ามันเหมือนหมาเลย ไม่มีเงินมาสอนมันไม่รู้เนี่ยก็บอกไม่รู้จริงมาหลอกจะพูดมันขาย ไปดิ ก็อยู่ข้างบ้าน เออ
มันไม่ดีมึงก็ให้เขาไป ไม่ใช่เรื่องผู้ชายหรือเปล่าวะมันจะไปมันไม่ยุ่งมันมันคนอื่นไม่ใช่

ก็ปล่อยมันไปมึงอย่าไปทำมันอย่างนั้น
เขาก็เจ็บมึงก็น่าไม่น่าทำเขา
ไปหาคนใหม่เถอะเชื่อกู ไปไป

ผู้ชายดีๆมีเยอะ

ชายหญิงคู่นี้เขาเป็นแฟนกันนะคะ

เพื่อนบ้านมาถ่ายคลิปแล้วก็เพื่อนบ้านก็พยายามจะห้าม
แต่ฝ่ายชายก็เหมือนกับพยายามจะบอกเพื่อนบ้านว่าแล้วมายุ่งอะไร
แต่เพื่อนบ้านบอกว่าก็เห็นแบบนี้บ่อย
เห็นทำร้ายร่างกายทะเลาะกันบ่อยทนไม่ไหว

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สวนทองวิลล่าสิบคลองหลวงนะคะ

ก็เลยส่งคุณระวีการแก้ววิจิตรเข้าไปตรวจสอบนะคะ

อยู่ในพื้นที่อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
ก็ไปเจอกับเพื่อนบ้านนะคะที่ถ่ายคลิปเหตุการณ์เอาไว้นะคะ

ตัวเขาเนี่ยคือเสียงผู้ชายที่อยู่ในคลิปนะ

ที่ตอบโต้กับแฟนนุ่มที่ฉุดกระชากแฟนสาว
เขาบอกว่าคือครั้งนี้ทนดูไม่ได้จริง
เพราะฝ่ายหญิงถูกทำร้าย
แล้วฝ่ายหญิงก็มาขอร้องบอกว่าให้ช่วยถ่ายคลิปเอาไว้หน่อย
เพราะไม่อยากอยู่กับแฟนนุ่มคนนี้แล้วอยากเลิก
นี่ค่ะก็เลยไปช่วยถ่ายคลิปเอาไว้นะคะ
แล้วก็พยายามห้ามตามที่เห็นในคลิป

ใช่ค่ะแล้วเขาก็ช่วยโทรแจ้งตำรวจให้ด้วย
เขาบอกว่าไม่ใช่อยู่ดีเขาเข้าไปยุ่งนะ
คือผู้หญิงมาบอกที่บ้านเขาว่าช่วยหน่อยเถอะ
ถ่ายคลิปเป็นหลักฐานหน่อยเถอะเพราะไม่อยากจะอยู่กับแฟนหนุ่มคนนี้แล้ว
แล้วมึงก็ปล่อยสิมึงปล่อยมันสิ
เป็นประจำครับเฉพาะเวลาที่ไม่ค่อยมีตังค์กัน
เนี่ยแฟนผมก็เห็นประจำเลยอะ

คือเขาไม่อยากให้แฟนเขามาขอความช่วยเหลือจากเราอะ
ไม่ต้องมานั่งคุยอะไรประมาณนี้
ก็ลากเข้าห้องไปเลยโอเคเราช่วยเขาได้แค่นี้
นักข่าวก็มาคุณตำรวจก็มาเขาน่าจะเคลียร์ได้
ถ้าเขาอยากหนีจริงเขาก็ต้องไปได้ใช่ไหมอันนี้ผมก็เลยไม่เข้าไปยุ่งอีกมันเรื่องในครอบครัวเขาเนอะเราจะไปยุ่งมากก็ไม่ได้แต่เมื่อวานนี้มันต้องยุ่งอะพี่
สารเด็กมันก็คือตามที่คลิปออกไปผมอารมณ์มันขึ้นปี๊ดไปนิดนึง ส่วนบ้านหลังเกิดเหตุนะคะคุณผู้ชมก็อยู่ในพื้นที่ลักษณะเป็นชุมชนแออัดนะคะ

ก็อยู่ในบ้านนะคะตอนที่ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไป
จนสุดท้ายทีมข่าวของเราได้คุยด้วยนะ
ผู้หญิงที่อยู่ในคลิปที่ถูกแฟนนุ่มกระชากแขนเนี่ยนะคะ
ผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีม่วงเนี่ยค่ะเธออายุยี่สิบสองค่ะ
เธอบอกว่าไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านจริงนะ
เพราะคบหากับแฟนนุ่มคนนี้เกือบห้าเดือน
ถูกทำร้ายร่างกายตลอดครั้งล่าสุดครั้งนี้คือครั้งที่ห้าแล้ว
แรกแรกที่คบมันก็ดีหลังเริ่มไม่ไหวอยากเลิกจริงค่ะ
ตอนนี้ท้องสองเดือนท้องด้วยก็เลยเอายังไงดี
โดนทำร้ายร่างกายบ่อยอยากเลิกอยากกลับไปปักหลักตั้งหลักที่บ้าน
แต่แฟนนุ่มไม่ยอมค่ะสาเหตุที่ทะเลาะกันหลักหลักก็คือ
เรื่องหึงหวงคือเธอเนี่ยทำงานเหมือนกับทำงานอยู่ในสถานบันเทิง
ขายของในร้านอะไรอย่างนี้นะเจอคนเยอะแฟนนุ่มก็ไม่ชอบนะคะ
ก็แต่พอเขาตั้งสติได้เขาก็มาขอโอกาสคือเธอบอกว่ายอมรับแหละว่ายังรักอยู่ พอฝ่ายชายมาขอโอกาส ครับ
เธอก็พร้อมจะให้โอกาสอีกรอบหนึ่ง
เขาเป็นคนที่แบบขี้หึงเรามากแบบ

แล้วก็คือแบบเราก็ขอเขานะแบบว่า

ช่วงแบบเราแบบไม่โอเคด้วย
อะไรหลายอย่างที่แบบเรามาเจออะไร

แบบไปให้ข้างบ้านที่เขาถ่ายคลิปให้อะไรอย่างนี้

คือว่ามันทำมาหลายรอบแล้วอะไรอย่างนี้เราก็

เขามาแบบขอโทษยกมือไหว้
อะไรโอเคก็ให้โอกาสอีกรอบนึง

ถ้าไม่มีคลิปนี้ ไม่แพร่ออกไปให้ตำรวจเห็นไม่มีนักข่าวมาเขา
คิดไม่ได้อะก็แบบขอบคุณจริงแบบว่าที่ทำ

เปลี่ยนตัวเองได้หนูก็ขอบคุณจริง นี่ค่ะสุดท้ายอารมณ์ของเรื่องก็เปลี่ยนเลยค่ะ
เพราะว่าแฟนนุ่มของเธอปรากฏตัวออกมาปรากฏตัวออกมาค่ะ
ผู้ชายอายุ๑๙นะคะใส่เสื้อสีแดงนะคะคือผู้หญิงอายุ๒๒
ฝ่ายชายก็ยอมรับกับทีมข่าวบอกว่าคือที่ทำลงไปเนี่ยโมโหแล้วก็ห่วงแฟนสาว
ไม่อยากให้แฟนสาวออกจากบ้านเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็รู้ว่าเพื่อนบ้านถ่ายคลิป
แต่เขาก็ไม่ชอบให้ใครมายุ่งเรื่องส่วนตัวตอนนั้นอยากจะเคลียร์กันเองแค่สองคน
ทีนี้ค่ะพอคลิปนั้นเนี่ยแชร์ในโลกโซเชียลแล้วคนเขาก็มาแสดงความคิดเห็นกันเยอะอะนะ
แล้วก็มาบอกว่าโอ้โหฝ่ายชายเคยเสพยาเสพติดอะไรหรือเปล่า
ฝ่ายชายเขาก็ยอมรับว่าเขาเคยหลงผิดเสพยาเสพติดแต่เลิกหมดแล้ว
แล้วตอนนี้กลับตัวกลับใจขออภัยฝ่ายหญิงแล้วด้วย
แล้วรับปากกับฝ่ายหญิงว่าเดี๋ยวจะเลิกอะไรทุกอย่างเลยจะไม่มีแล้ว
เหตุการณ์ทำลงทำลายร่างกายจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
ขอโอกาสอีกรอบนึงฝ่ายหญิงก็ให้โอกาส
แล้วเขาก็เลยกลับมาดีกันค่ะอืม
ไม่อยากให้คนอื่นมายุ่งอะพี่ไม่อยากคนอื่นมาพูดคือว่าเขามายุ่งเรื่องของเรามันก็ไม่ใช่
ปะล่ะอ่าผมอยากคุยแค่สองคนไม่ใช่ว่าอื่นเข้ามายุ่งมันไม่ใช่ แล้วแล้วเราทำเขาแรงแรงไม่สงสารเขาหรอ สงสารพี่เราก็ทะเลาะกันเขาก็ทำยังไง

รู้นานแล้ว ก็เพิ่งแกเพิ่งมาบอกครับ ผมก็นั่งร้องไห้
นั่งขอโทษแกทั้งคืน ลึกแล้วรู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกผิดพี่รู้สึกไม่ดีอะแบบ
ไม่น่าแบบเราไม่น่าใจร้อนขาดสติทำลงไป
แล้วต่อไปถ้าเราใจร้อนอีกจะทำยังไง
เดินหนีอย่างเดียวพี่
ถ้าใจร้อนก็คือโดนเดินหนีอย่างเดียวไม่คุยด้วยไม่อะไร
ในความคิดผมนะผมยังใครจะทำไงก็แล้วแต่
เพราะว่าผมไม่ได้ซีเรียสเพราะว่ามันเป็นเรื่องของผม
ผมคิดอย่างนี้ ผมว่าผมก็ไม่เคยไปยุ่งเรื่องของใครหรืออะไรยังไง
นี่ค่ะแล้วสุดท้ายนะคะนี่ค่ะจูงมือกัน
ยังมีความสุขแล้วก็เดินเข้าบ้านไป
คือภาพต่างกันเลยจากคลิปแรกที่ให้ดูไป
ที่เพื่อนบ้านถ่ายคลิปกับภาพเนี้ย
นั่นฉุดกระชาก อันนั้นฉุดกระชากแขน
อันนี้จูงมือกันด้วยความรักแล้วก็กลับเข้าบ้านไปเลยนะคะ
ก็ดีครับเพราะว่าอย่างน้อยก็มีลูกในท้องสองเดือน

อย่างที่น้องผู้ชายเขาบอกถ้า เขารู้สึกได้จากการที่เขาเห็นตัวเองในคลิปว่า

แล้วกลับตัวได้จริงเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากนะครับ